คุณผู้ชมไปดูเรื่องที่แชร์กันในโซเชียลแล้วทำให้เรารู้สึกตื้นตันทราบซึ้งไปด้วย
มีผู้ชายคนนึงเขาเก็บกระเป๋าสตางค์ได้ก็พยายามตามหาล่ะค่ะว่าใครเป็นเจ้าของ
ปรากฏว่าเจ้าของก็คือพนักงานส่งของเขาโทรมาบอกว่ากระเป๋าเขาหายจริง
ได้มาเจอกันบอกว่ากระเป๋านี้มีความสำคัญต่อใจมากเป็นยังไงไปชมค่ะ
โอ้ยถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยอะ ลองสังเกต
แถมลูกสาวยังบอกว่าเอาไว้ให้เก็บตังค์นะพ่อโอ้ยมันซาบซึ้งอะ
พ่อก็ดีใจที่ได้คืนไม่ใช่แค่ว่าได้เงินในกระเป๋าคืนอย่าง
กระเป๋าเนี่ยสำคัญกว่าค่ะมันมีคุณค่าทางใจ
ไม่ใช่ทำให้เจ้าของกระเป๋าดีใจจนน้ำตารื้นร้องไห้
คนเก็บได้อะคนที่เป็นพลเมืองดีเนี่ยนะคะ
ผู้ชายสีชมพูนี่นะคะใส่เสื้อสีชมพูก็น้ำตาซึมไปด้วยอะ
เรื่องราวสุดประทับใจนี้ก็มีคนใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าฝนน้ำฝนโพสต์เอาไว้
แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
บอกว่าในวันเกิดเหตุแฟนของเธอไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

พอเปิดดูพบว่ามีเงินอยู่หนึ่งหมื่นบาทก็เก็บเอาไว้

ด้วยการเขียนหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อไว้ให้กับพนักงานในปั๊มน้ำมัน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

ถ้าเราไปเจอของใครหายเราก็พยายามแล้วกันคืนเจ้าของเขานะจะได้ สบายใจ กันใช่ คนดีๆก็ ยังมีอยู่ในสังคมอีกเยอะอย่างที่บอก ไปเนาะ น่าชื่นชมนะฮะ